คุณผู้ชมคะเมื่อคืนที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมีคนร้ายก่อเหตุเป็นลักษณะของการก่อกวนสร้างสถานการณ์หลายจุดเลยนะคะ ในจังหวัดปัตตานีมีทั้งวางระเบิดร้านสะดวกซื้อมีทั้งยิงทหารด้วยค่ะครับ
เหตุการณ์ก่อกวนสร้างความรุนแรงเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่อำเภอน้องจิกมีคนร้ายไม่ทราบจำนวน
ลอบวางระเบิดที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นตั้งอยู่ภายในปั๊มปตทดอนยาง
ริมถนนสายปัตตานีหัดใหญ่ตำบลบ่อทองจนเกิดไฟไหม้อย่างรุนแรง
และขณะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเกิดระเบิดขึ้นค่ะ แต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุปั๊มได้เปิดบริการตามปกติ
เช่นเดียวกับร้านสะดวกซื้อปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนบุกเข้าไปในร้าน
ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าเพื่อไล่ประชาชนและพนักงานออกไป
จากนั้นคนร้ายซุกระเบิดไว้เพียง สิบห้า นาทีก็เกิดระเบิดขึ้นแล้วก็เกิดไฟไหม้ตามมา
ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเกิดเหตุลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้า สอง จุด
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลตุยงและพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลดอนรักอำเภอหนองจิก
ทำให้เสาไฟฟ้าเสียหายไปสองต้น
ขณะที่อำเภอเมืองปัตตานีมีคนร้ายสี่คนขี่รถจักรยานยนต์
ใช้ปืนสงครามยิงใส่ป้อมปฏิบัติการตำบลบานา
ทำให้พลทหารนพพลแก้วเพชรเสียชีวิตและมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสองคน
นอกจากนี้นะคะ คนร้ายยังลอบวางระเบิดหม้อแปลงไฟฟ้า
ระเบิดจำนวนสองจุดที่บริเวณสำนักงานที่ทำการทหารผ่านศึก
หมู่สี่ตำบลบานาและบริเวณพื้นที่หมู่สอง
ตำบลตะลุโบะอำเภอเมืองปัตตานี
ส่วนที่อำเภอสายบุรีคนร้ายกราดยิงเข้าไปในจุดตรวจเตราะบอน

เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
มีคนร้ายลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าล้มไปสี่ต้นไฟดับในพื้นที่ด้วยนะคะ
อำเภอยะหริ่งก็มีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นเหมือนกันเกิดขึ้นสามจุดค่ะ
จุดแรกก็คือคนร้ายยิงจุดตรวจทหารพรานที่ สี่สิบสอง บริเวณหมู่ ห้า
บ้านจบังโตกู ตำบลตันหยงดาลอ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนจุดที่สองเป็นเหตุการณ์เผายางรถยนต์บริเวณหมู่หนึ่งบ้านโต๊ะตีเตตำบลตันหยงจึงงา
ส่วนจุดที่สามเกิดเหตุระเบิดบริเวณถนนสาย สี่สิบสอง ปัตตานีนราธิวาส
หมู่สาม ตำบลตำมะสู ตำบลตันหยงดาลอ ซึ่งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
หลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกปิยวัฒน์เฉลิมศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
ได้สั่งการนะคะให้ตำรวจทั้ง สิบห้า โรงพักใน สิบสอง อำเภอ วางกำลังคุมเข้ม
สนที่กำลังร่วมสามฝ่ายเข้าควบคุมพื้นที่เป้าหมายอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันเหตุต่อเนื่องและให้กันพื้นที่เกิดเหตุทุกจุด
จากเกรงว่าอาจจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนรอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง
คุณผู้ชมคะเชื่อว่าการก่อกวนในครั้งนี้น่าจะมาจากการตอบโต้เจ้าหน้าที่
หลังจากแกนนำกลุ่มก่อความไม่สงบถูกวิสามัญเสียชีวิตไปหลายรายค่ะ
เช้านี้ทางแม่ทัพภาคที่สี่นะฮะพลโทปิยวัฒน์นาควานิชก็กำลังจะเดินทางลงพื้นที่
แล้วก็สั่งเจ้าหน้าที่ดูแลเข้มเลยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ค่ะ